คุณผู้ชมครับพระราชนิพลพระมหาชนกของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

แล้วก็ถูกถ่ายทอดออกมาเป็นเรื่องราวผ่านหนังสือ
ในหนังสือพระราชนิพลนะครับก็จะมีภาพประกอบ
และมีอาจารย์ท่านหนึ่งครับได้รับคัดเลือกเป็นจิตกรในการวาดภาพประกอบหนังสือเล่มนี้
ให้มีความงดงามอย่างยิ่งนั่นก็คืออาจารย์เนติกรชินโยครับ
อาจารย์บอกว่ารู้สึกปราบปลื้มใจและภูมิใจที่สุดในชีวิต

ติดตามเรื่องราวเหล่านี้ได้จากคุณชดารัฐโภคธนวัฒน์ครับ
ลายเส้นงดงามบนหน้าหนังสือพระมหาชนกฉบับภาพวิจิตร
บอกเล่าถึงตอนพระมหาชนกมาจุติในพระคันพระมารดา
เป็นผลงานที่เนติกรชินโยคณะบดีประจำคณะศิลปกรรมศาสตร์
มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต ภาคภูมิใจสูงสุดในชีวิต
ทุกครั้งที่เปิดหนังสือเล่มนี้เหมือนย้อนกลับไปดูบันทึกความทรงจำ
เมื่อครั้งที่เคยได้เข้าถวายงานในหลวงรัชกาลที่เก้าอย่างใกล้ชิด
ในฐานะจิตรกรที่ถูกคัดเลือกให้เป็นหนึ่งในผู้วาดภาพ
ประกอบหนังสือพระราชนิพล
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงทรงอยากจะได้ศิลปินที่ เป็นศิลปิน
ในยุครัชกาลของพระองค์ แล้วก็อยากจะได้ศิลปินที่มาวาดเนี่ย

พอดีตอนนั้นผมเป็นศิลปินที่อายุน้อยที่สุดนะตอนนั้นผมอายุประมาณ ยี่สิบห้า ปี
แต่ก็จะมีศิลปินที่เป็นระดับอาจารย์ที่อายุประมาณ หกสิบ ปีไล่ลงมานะครับ
เป็นเป็น หลากหลายอายุเพราะว่าพระองค์ต้องการให้เห็น ความเป็นลักษณะของ
ของ งานจิตกรรมในยุคสมัยของพระองค์
ปีมาแล้วที่เนติกรได้ถวายงานในหลวงรัชกาลที่เก้า
ความรู้สึกครั้งแรกเมื่ออยู่ต่อหน้าพระพักตร์
เขาเป็นกังวลและรู้สึกเกร็งที่จะต้องใช้ราชาศัพท์
แต่ด้วยพระเมตตาของพระองค์ที่ทรงเป็นกันเองกับศิลปินทุกคน
ยังทำให้เขาประทับใจในพระปรีชาด้านศิลปะของพระองค์
ที่พระราชทานคำแนะนำแก่จิตรกรทุกคนได้สมกับที่ทรงเป็นอัครศิลปิน
ในส่วนของงานของผมเนี่ยก็ทรงแนะนำดีมากเลยครับ
เช่นผมนี่จะเป็นคนที่ชอบผมจะชอบวาดอะไรสวยหวานวาดผู้หญิง
จนกระทั่งพอผมวาด ภาพพราหมณ์ที่เป็นพระอินทร์แปลงกายมานะ
ผมก็วาดแล้วหวานไปด้วยแล้วเป็นอ่อนช้อยเป็นอะไรอย่างนี้
พระองค์ทรงวินิจฉัยว่า การที่จะวาด พราหมณ์ที่เป็นพระอินทร์เนี่ย
เราต้อง วาดยังไงให้ดูแล้วทรงพลัง
ให้ดูแล้วมีความเข้มแข็ง
สมกับเป็นเป็นเรื่องของพระอินทร์ที่ เป็นพระอินทร์ที่ที่ทรงพลังเป็นชายแก่ที่ทรง เราก็
เราก็รับ คำวินิจฉัยของพระองค์มานะครับ
แล้วเราก็เอามาแก้มาปรับ
ปรากฏว่าผมรู้สึกว่าภาพสมบูรณ์ขึ้นสวยขึ้น
แล้วก็ดูมีมีพลังขึ้น
ในตอนนั้นผมก็เลยรู้สึกว่าพระองค์ทรงมีพระ ปีชาสามารถ

ของอารมณ์ความรู้สึกจิตวิญญาณของงานศิลปะ

แสดงความมีพลังแสดงความอ่อนหวานแสดง
พระองค์ทรงเข้าใจในเรื่องศิลปะมาก
ทรงเป็นอัครศิลปินมาก
ตอนนั้นเราก็ประทับใจในในตัวพระองค์เลย
ติกรยังได้ถ่ายทอดความจงรักภักดี
ที่มีต่อในหลวงรัชกาลที่เก้าผ่านภาพวาด

รวบรวมพระบรมสาธิสลักษณ์ที่เขาวาดขึ้น

พระราชกรณียกิจและความสง่างามของพระองค์
เขาบอกว่านี่เป็นหนทางหนึ่ง
ศิลปินจะใช้แสดงความจงรักภักดี
พระมหากษัตริย์อันเป็นที่รักยิ่ง

ประกอบหนังสือพระราชนิพนธ์แล้ว
เนติกรยังได้น้อมนำพระราชดำรัส

มาใช้ในการทำงานและการดำเนินชีวิตอีกด้วย
พระองค์เสด็จไปในที่ที่แบบธุรกันดารนะฮะ
ที่ที่แบบ คนอยู่กันอย่างยากไร้
แต่พระองค์ก็เสด็จขึ้นไปไปยาก

พระองค์ไปทุกที่ที่ที่มีคนที่ยังลำบากอยู่
ผม เมื่อเมื่อมองเนี่ย
ตอนแรกๆเนี่ยผมตอนเด็กๆเราก็คิดว่า
นี่คงเป็นหน้าที่ของกษัตริย์ทุกประเทศละมั้ง

เราเริ่มมีข้อมูลเยอะเราจะรู้ว่าไม่ใช่
เพราะคนที่เป็นพระมหากษัตริย์เนี่ย
ในโลกนี้มีพระองค์พระองค์เดียวที่จะ เสด็จออกไป
ใช้เวลาส่วนตัวของพระองค์ออกไป
เพื่อจะไปแก้ไขความ ความทุกข์ยากของประชาชน
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องของความเสียสละ
เป็นเรื่องของความเมตตากรุณาที่มีต่อประชาชน

แต่ความทรงจำครั้งได้เข้าเฝ้าทูลละอองทุลีพระบาท
ถวายงานอย่างใกล้ชิดและคำสอนต่างของพ่อ
จะยังคงตราตรึงอยู่ในหัวใจของศิลปินคนนี้
และถ่ายทอดออกมาเป็นภาพวาด
เพื่อให้คนรุ่นหลังได้น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ

โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน